นาฬิกาสามสิบสามนาทีครับคุณผู้ชมครับ
มาดูเรื่องของคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม

ร้องเรียนต่อท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

นะครับและย้ายตำรวจสี่นายในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

ให้เหตุผลอะไรสนับสนุนแล้วจะไปย้ายเขา
คุณอัจฉริยะเชื่อว่ามีการสร้างหลักฐานเท็จครับ
พฤศจิกขอไปฮะเก้าพฤษภาคมนะครับ
จะแฉให้หมดขบวนการนี้นะครับ

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

เพื่อให้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
และย้ายจากตำแหน่งเดิมมาประจำที่

กับตำรวจที่ทำคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

พลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีวสันเตชะอัครเกษม
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชระมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
และพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีครับ
อัจฉริยะระบุแบบนี้นะ
บอกว่าพลตำรวจตรีภัยศาลและพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนเนี่ย

ไม่ปฏิบัติตามระเบียบในการทำคดีชนสูตรการเสียชีวิตของคุณแตงโม

ส่วนพลตำรวจโทจิลพัฒน์และพลตำรวจตรีวสันต์

แต่ได้นำหลักฐานเท็จและร่วมกันแถลงข่าว
โดยใช้ข้อมูลเท็จตลอดจนไม่มีคำสั่งให้อายัดเรือของกลาง
และตรวจหาปริมาณแอลกอฮอลและสารเสพติด
ในร่างกายของนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือว่าแซน

แล้ววันที่เก้าพฤษภาคมอย่างที่ผมบอกครับ
จะแถลงเปิดโปรงขบวนการเลยนะ
ขบวนการสร้างหลักฐานเท็จในคดีนี้ทั้งหมด
โดยจะมีคลิปวิดีโอตั้งแต่การชนะสูตร
ที่มีความพยายามสร้างบาดแผลนะครับ
ไปจนถึงข้อมูลเกี่ยวกับคำให้การของพยาน
ที่ขัดแย้ง กับที่ตำรวจได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้

ตำรวจชื่อย่อต่อเต่าต่อเต่านั่นน่ะจะเปิดชื่อเลยนะ

แต่คนนี้เป็นคนเดียวกับที่อยู่เบื้องหลังคดี
ของทายาทเครื่องดื่มชูกำลังที่ขับรถ

คุณผู้ชมครับล่าสุดมีกำหนดการ
งานชาปนกิจคุณแตงโมออกมาแล้ว
ไอจีของคุณเอสุภาชัยครับ

กำหนดการพิธีชาปนกิจข้อความระบุว่า
คุณแตงโมพัฒระธิดานิดาพัชระวีรพงศ์
วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีณคริสตจักร
เมอร์เทดิสรังสิตคลองสี่จังหวัดปฐุมธานี

เจ้าภาพขอสงวนสิทธิผู้ร่วมงานแก่
ครอบครัวญาติและบุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญ
โดยพิธีชาปนกิจนะครับคริสตจักรแห่งความสุข
จึงเรียนมาเพื่อทราบและกราบขออภัยมาณโอกาสนี้
ขอพระเจ้าอวยพระพร
ขณะที่หนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณแตงโมอย่างคุณแอนนานะครับ
ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
บอกลาโมครั้งสุดท้ายยี่สิบสี่พฤษภาคม
ครบรอบสามเดือนพอดีครับ
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวในคดีของคุณแตงโมนะคะ